คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับน้องที่เป็นนักศึกษาปริญญาโทแพทย์จีนนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยแพทย์จีนหูเป่ยนะคะ
แน่นอนค่ะเป็นหนึ่งในคนที่ตอนนี้ก็คนไทยก็ห่วงนะคะว่าอยู่กันยังไงบ้างนะคะ
คุณปวันรัฐทัพทัพธวัฒน์นะคะหรือว่าเรียกชื่อเล่นนะคะคุณป้ายค่ะ

สวัสดีค่ะ ยิ้มได้หน้าตาสดใสแปลว่า แปลว่าสถานการณ์โอเคขึ้นไหม
ตอนนี้ณตอนนี้โอเคอยู่ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะคือณตอนนี้เนี่ยคนก็ห่วงคนไทย
แน่นอนล่ะเราคนไทยนะเราก็จะห่วงคนไทยมากเป็นพิเศษหน่อยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยคนไทยในหูเป่ยหรือว่าในอู่ฮั่นก็แล้วแต่เนี่ย

คือรวมกลุ่มติดต่อกันเองอยู่แล้วไหมคะ

เพราะว่าคือที่นี่เขาก็จะมีการสร้างกลุ่มสนทนา

เพราะว่ารับการติดต่อจากกงศูนย์ที่ปักกิ่งมา
แล้วคือเขาก็มีการรวบรวมนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะใน
ในอู่ฮั่นเองเนี่ยนะคะเฉพาะในอู่ฮั่นเนี่ย
ตอนนี้เหลือคนไทยที่ยังอยู่กี่คน
พอจะบอกตัวเลขชัดได้ไหมคะ

นักศึกษาประมาณห้าสิบแปดคนค่ะ อ่า

แล้วก็จะมีกลุ่มกลุ่มอื่นที่มาทำงาน
หรือว่าแบบว่ามาท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้กลับอะไรเงี้ย
น่าจะประมาณสักสิบคนได้ค่ะ
เป็นตัวเลขที่รัฐบาลใช้ประมาณสักอยู่ประมาณสัก

ถ้าผู้หูเป่ยตอนนี้จำนวนมันยังไม่ค่อยแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้คือเก็บข้อมูลเฉพาะที่อยู่ในอู่ฮั่นเท่านั้นนะคะ

ตอนนี้ทุกคนมีอาหารกินมีน้ำดื่ม เรียบร้อยใช่ไหมคะ ต่อณตอนนี้เรียบร้อยเอ่อมีพอได้ซื้อมาตุนกันไว้บ้าง
เพราะว่าคือหลังจากที่คือทางทางรัฐที่เนี่ยเขาประกาศว่าปิดเมือง ก็คือนักศึกษาเนี่ยก็พยายามออกไปหาซื้อพวกอาหารก็น้ำดื่มมาตุนไว้
ร้านค้าเดิมทีมันปิดอยู่แล้ว แล้วช่วงช่วงที่บอกพอเริ่มมันมีเลิกโรคระบาดมาอย่างเงี้ยค่ะ
นี้มันก็เลยยิ่งแบบว่ารันคาหนักมาก แต่ทีนี้มันเฉพาะพื้นที่นะคะ อืมแล้วอื
พอแล้วแต่พื้น ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยนะคะที่เอาอย่างนี้นะคะป้ายจ๋าคือว่าเวลาเราบอกว่าปิดเมืองเขาสั่งปิดเมืองไม่ให้เข้าไม่ให้ออกเนี่ยนะคะคือคนก็จะไปนึกถึงภาพหนังภาพซีรีส์ที่มันน่ากลัวมากนะจริงๆโดยสภาพทั่วไปเออที่เราอยู่อะค่ะ
มันแย่แค่ไหนหรือว่ามันมันก็โอเคมันพอได้แหละ คืออย่างหนึ่งเลยคือตอนเนี้ยที่อู่ฮั่นนะคะ
ด้วยสภาพอากาศที่มันค่อนข้างหนาวจัดด้วยอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็สองพอมันมีโรคระบาดอะไรเงี้ย ค่ะ
คนก็คือข้างนอกก็จะไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีรถอย่างตามจริงๆก็ตามภาพเลยประมาณ อืม
ร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีอยู่แล้วอะค่ะ แล้วคือมันเป็นความเสี่ยงที่คนที่ต้องออกไปข้างนอกด้วยในในส่วนของ
เขาก็เลยไม่ค่อยมีคนออกไปข้างนอกกันนะคะ อืมในในส่วนของการเดินทางนี่แบบระบบรถของเขานี่ตอนนี้ยังเปิดให้บริการอยู่ไหมคะ
หรือเริ่มเปิดแล้วไหมคะหลังตุดจีน ไม่ ไม่ไม่มีค่ะคือตั้งแต่ที่ปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมาค่ะ
คือพวก ระบบขนส่งสาธารณะพวกรถเมล์รถไฟฟ้าใต้ดินแท็กซี่คือเขาหยุดมาเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ
แล้วอย่างเมื่อคืนเนี้ยค่ะก็มีแจ้งข่าวคือ เอ่องดใช้รถยนต์ส่วนตัว แต่ว่าเขามีเหมือนกับว่าเป็นแบบว่าอืม
เบอร์โทรแต่ละเขตสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินได้ว่าสมมติใครที่ต้องการไปโรงพยาบาลในกรณี
ที่แบบว่ามีอาการป่วยหนักคือสามารถแจ้งแล้วเขาก็จะอาจจะมีการส่งรถมารับ
แต่ว่าเฉพาะในที่ฉุกเฉินจริงๆค่ะ อืมป้ายค่ะเวลาที่เราเห็นคือไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ
คนจีนด้วยกันเองเนี่ยสภาพเมืองมันน่ากลัวเหมือนในหนังอย่างที่แบบเราพยายามจะจินตนาการกันไหม
หรือไม่หรอกก็แค่อยู่ในบ้านเป็นหลักเฉยเฉย ส่วนใหญ่อยู่ในบ้านกันเป็นหลักส่วนใหญ่ค่ะ อ่า
แล้วเขามีแบบเขามีมาพ่นยามีแบบคือมีอะไรให้เราเห็นบ้างไหมค

อันนี้คือต้องบอกว่าอย่างอย่างอย่างตอนเนี้ยที่อยู่อะค่ะอย่างมาที่มหาลัยตอนนี้ยังไม่มีในส่วนโซนโซนนะคะ ที่อยู่คือยังไม่มีการมาทำความสะอาด
หรือว่ามีการแบบว่ามาเช็คอะไรเงี้ยคือยังไม่มีแต่ว่าตามข่าวคือบางพื้นที่ก็เริ่มมีบ้างแล้วค่ะ
ตามโรงแรมหรือตามห้างสรรพสินค้าอะไรก็พอมีบ้างแล้ว
เป้ยค่ะในในส่วนของเราที่เราเป็นคนที่อยู่ที่นู่นเนี่ยนะคะคือการสื่อสารภายในเมืองเองหรือมณฑลเองอะเขาเข้มข้นแค่ไหนคะว่าต้องทำอะไรบ้างให้ทำอะไรห้ามทำอะไรมันชัดเจนแค่ไหนคะ
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าเขาก็พยายามแชร์ข่าวในโซเชียลมีเดียของที่เนี่ยค่ะ ตามกลุ่ม WeChat หรือว่าตามระบบของเขานะคะ ก็จะมีการแจ้งว่าเออควรจะปฏิบัติตัวยังไง มีการป้องกันยังไงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนพอสมควรเหมือนกันค่ะ อืม ป้ายค่ะใน
ส่วนของป้ายเองเนี่ยตอนนี้เอาเอาของหนูเลยนะหนูมีหนูมีอาหารกินกี่กี่หนูมีอาหารกินกี่วันคะ
ส่งไปรับหรือติดต่อเอาออกมาได้คือทุกคนพร้อมออกใช่ไหมไม่ไม่ไม่มีใครอยากรออยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือส่วนใหญ่คือตามตามที่ในกลุ่มเขาแจ้งกันนะคะคือ น้องเด็กที่เนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนอยากกลับบ้านหมดอืม
เพราะว่าคือทุกคนไม่รู้เลยว่าโอเคตอนนี้เขาแจ้งว่าพอจะคุมสถานการณ์ได้
คือเราไม่รู้ว่ามันจะ ไอ้โรคติดต่อตรงนี้มันจะนานแค่ไหนแล้วเขาจะ ควบคุมได้ระดับนี้ได้ไปอีกนานแค่ไหนอืม
ก็คือกลัวว่ามันมันจะยิ่งยาวไป

คือที่นี่เขาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วอะค่ะเพราะมันค่อนข้างรุนแรง
ทีนี้พี่ถามหน่อยคือว่าถ้าสมมุติเอาตามข่าวเลยเนี่ยนะคะในจีนมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงธันวาคมแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าในเมืองไทยมันเพิ่งมาเริ่มช่วงสองสัปดาห์ที่แบบข่าวมันเยอะ
แล้วก็เพิ่งช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แหละที่มันพีคมากในแง่ของการตามข่าว
นับตั้งแต่ธันวาคมจนถึงตอนนี้เนี่ยค่ะ คนในนั้นกันเองคุยว่ารัฐบาลเขาถือว่าคุมอยู่ไหมคะ
น่าจะคุมเขาบอกคุมได้แต่ว่ามันช้าไปไปหน่อย เออแล้ว
แล้วถ้าที่มันมีข่าวบอกว่าก่อนที่จะประกาศปิดเมืองเนี่ยมีคนออกมาตั้งหลายล้านคนเนี่ยนะคะ
ข้างในคุยกันว่ายังไงบ้าง
คือแล้วด้วยความที่ว่ามันอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของที่นี่อะค่ะ
คนมันก็เลยไหลออกตลอดทีนี้มันอาจจะแบบว่าควบคุมตรงนั้นยาก
มีการประเมินแล้วก็สื่อสารกันภายในมณฑลหรือว่าใน
เมืองไหมคะว่าเขาประเมินว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายอีกสัก
อีกสักกี่วันหรือกี่สัปดาห์หรือว่าเป็นหน่วยเดือนคะ
ไม่มีกำหนดเลยค่ะ อืมเอางี้ป้ายจ๋า
ว่าอย่างตอนนี้คืออย่างตามมหาลัยก็คือเลื่อนเปิดเทอมอย่างไม่มีแบบ
เลื่อนเปิดภาคเรียนไปอย่างไม่มีกำหนดเลยเพราะว่าไม่สามารถกำหนด
อ่าตอนนี้ในส่วนของ เอ่อคนที่อยู่ตามบ้านเนี่ยนะคะคือ
มีหน้ากากมียาฆ่าเชื้อมีอะไรอย่างนี้คือกันหมดใช่ไหม
ตัวป้ายเองก็มีใช่ไหมคะ ตอนนี้มันหมดแล้วอะค่ะ โอ้แล้วที่ซื้อไว้ตอนนี้
เพราะว่าคือ ไม่ไม่ไม่ค่อยพอแล้วอะค่ะ เพราะว่า

มาเป็นหลักสัปดาห์แล้วอะ อืมเอางี้ค่ะป้ายจ๋า
คือตอนนี้ลำบากคือเรื่องเรื่องผ้าปิดปากตรงนี้ค่ะ
อืม

จะให้ความช่วยเหลือยังไงคือไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนะ
ตอนนี้คือช่วยพาหนูกลับบ้านหน่อยใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นเรื่อง เอาอย่าง
นะคะเดี๋ยวคือจริงแล้วคือทางรัฐบาลก็พร้อมอยู่แล้วนะคะ
เขาประสานงานกันอยู่นะคะแล้วคิดว่าคงไม่นานแหละ
น่าจะช่วยคนไทยกลับมาได้นะคะ
เดี๋ยวยังไงเบื้องต้นสุดท้ายป้ายพูดแทนน้องหน่อยค่ะ
ว่านะตอนนี้อะไรได้บ้างหรือต้องการอะไรเป็นพิเศษ
หรือว่าอย่างน้อยอยากให้ภายในกี่วันที่ไปรับกลับบ้านหน่อย
คืออะไรก็ได้ที่หนูต้องการตอนนี้ต้องการอะไรบ้างคะ
คือจริงๆตอนนี้ด้วยความที่ว่าคือทางกงศูนย์เองอะค่ะ
เขาก็ได้ติดต่อเหมือนมีการรวบรวมจำนวนอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
คือ เขาก็แจ้งมาเรื่อยนะคะว่าคือทางการก็พยายามจะพาเด็กที่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ อืม
คือทุกคนก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันมีขั้นตอนต้องใช้ระยะ
คือทุกคนก็ก็พอเตรียมตัวรออยู่อะค่ะว่าจะได้ กลับอืม
เบื้องต้นที่ได้มีการสื่อสารกับทางไม่ว่าจะเป็นกงศูนย์หรือว่าสถานทูตนะคะ
ทางทางการประเมินไหมว่าน่าจะรับเด็กไทยคนไทยกลับบ้านได้ภายในกี่วันคะ
ตอนนี้ยังยังแจ้งได้ไม่ไม่แน่นอนนะคะ
ทางพี่เขา อืมอากาศตอนนี้ที่หูเป่ยเป็นไงบ้างคะ

ฝนตกค่ะมันมันฝนตกเหมือนวันเป็นวันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ด้วยอากาศมันเย็นอยู่แล้ว

ทำไงดีอะส่งกอดไปทางไลน์ก็ไม่ได้ด้วยอะฮะ
คือสภาพอากาศที่อุณหภูมิต่ำคือหนาว

ก็ถ้าหากว่ามันเป็นอากาศเย็น

ถ้าสมมติมีการอยู่ในอากาศเนี่ยก็จะอยู่ได้นานขึ้น
ท่านจะเห็นว่าส่วนมากไข้หวัดเนี่ยนะไข้หวัดใหญ่เนี่ย

ไอ้หน้าร้อนๆไม่เคยมาหรอกครับมันอยู่ไม่ได้
คือมันไม่ได้จะทำให้ละอองที่มันออกมาจากร่างกายคนที่มีเชื้อ
มันมันจะหนักแล้วตกพื้นใช่ไหมไม่ใช่ไหม
ไอ้ส่วนที่ออกมาจากที่เราไอจามมาแรงๆนี่มันอาจจะ

แต่มันจะมีบางส่วนซึ่งสามารถจะลอยอยู่ในอากาศได้
เพราะฉะนั้นน้อง เพราะฉะนั้นน้องที่อยู่ในเมืองที่เป็นเมืองระบาดเนี่ย เล็กได้

ผมก็แนะนำว่าตอนนี้ที่เขาบอกก็คืออยู่ในบ้าน
ถ้าอยู่ในบ้านนะครับถ้าในที่บ้านไม่มีใครไปป่วยอะไรเนี่ย

เพียงแต่ว่าให้ขอให้มีอาหารการกินให้เรียบร้อย

คำแนะนำที่ใช้อยู่ดีที่สุดแล้วนะ

แล้วก็ยิ่งหน้ากงหน้ากากมัน
ไม่มีเนาะการเดินทางถ้าจำเป็นต้องระวังโอ้ยจะไปเตือนเขาทำไมเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะ
เอางี้ค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยตามต่ออินเตอร์เน็ตที่นู่นไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
เวลาติดต่อกับกงศูนย์ติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่ไม่มีปัญหาเนาะ
พูดไงดีเอางี้เป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวตามข่าวร่วมกัน
รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเตรียมการอยู่เหมือนกันนะคะขอบคุณป้ายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่รู้ทำไงเนอะ
กำลังใจเขาก็ดีพอสมควรส่วนหนึ่งเพียงแต่อยากจะกลับบ้าน
แต่ว่ากำลังใจผมเชื่อว่าเขาดีนะ
จะดูจากที่เขาตอบคำถามทั้งหลายแหล่เนี่ย